แต่คุณเชื่อไหมเขามีความเชื่อกันแบบนี้ว่า
ถ้าเกิดว่าเราไปเจอปลาแปลกหรือปลาที่มีสีสันหน้าตาไม่ปกติ
มันมักจะมาให้โชค
แบบบ้านนี้เลยคุณดู ไอ้บ่อนี้เหรอ

มันมีเยอะแยะไปหมดเลยอะ ใจเย็นเพราะว่ามีหลายตัวนะคะ
มาค่ะบ้านของนางเหลิงเมืองมาอายุห้าสิบแปดปีนะคะ
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดฟังก่อนจะได้ตั้งใจดูนะคะ
อยู่ที่หมู่สี่ตะบนแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่นี่เขาเลี้ยงปลาไหลสามสี

สีเงินสีทองและนาค
เอาไว้ในบ่อซีเมนหน้าบ้าน
เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะเลี้ยงรวมกับอะไรคะ

ได้มาทุกงวดเลยอันนี้สีทองเห็นไหมสีเงินแล้วก็สีนาค
ริงสามสีจริงอะไม่ใช่ตัวเดียวสามสีนะสามตัวนะคะ
ไหมเออนี่เออแปลกดีจริงคุณ
เขาก็ว่ากันว่าเขาได้โชคทุกงวด
แล้วก็ได้มาหลายปีจนถึงทุกวันนี้
เพราะว่าเชื่อว่าหลายงวดและหลายงวดที่ผ่านมานั้น
น่าจะมาจากปลาไหลสามกษัตริย์
สีนี้เขาเรียกสามกษัตริย์นะเงินทองนาคเนี่ยนะ
แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละคุณ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาจริงนะ

ขออะไร ขอให้ช่วยขยายบ่อหน่อย

เออซื้อบ่อใหญ่ ไม่เขาอาจจะอยู่ร่วมกันได้

เพราะว่าเต่าเอ๋ยกบเอ๋ยเขาอยู่ในพื้นที่น้ำประมาณนี้
เอออ่านะแต่ว่าถ้าเลี้ยงไว้แล้วสบายอกสบายใจ